คุณผู้ชมฮะคุณแม่อายุสี่สิบปี
แม่แม่จริงน่าจะเป็นตัวอย่างที่ดี
พาลูกดื่มเหล้าแล้วปรากฏว่าไปประสบอุบัติเหตุ
เฉียวชนกันปรากฏว่าแม่ลงมา
แล้วในสภาพแบบค่อนข้างจะเมาเยอะนะฮะ
บอกว่ารู้จักนายตำรวจใหญ่รู้จักนักข่าว
โอ้ยโวยวายจับกันวุ่นเลยฮะ
สภาพนี้ชัดเจนเลยอะยืนไม่ตรงแล้วอะใช่ไหมคะ
เมื่อกี้ไม่มีใครผลักนะ เมื่อกี้ไม่ได้มีใครทำอะไรท่านนะ
แต่ว่านี่ดูจังหวะนี้
แล้วอารวาสอารวาสใส่ตำรวจนะครับ

อ้างชื่อนายตำรวจยศใหญ่

เธออ้างบอกว่าเธอมีอาการทางจิตนะ
จากนั้นก็มีการยื้อยุดฉุดกระชากันอยู่

ยื้อยุดกันอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงได้

ที่เกิดเหตุอยู่ที่ศรีราชาชนบุรีครับ

ก็เป็นคู่กรณีชนกันนั่นแหละ
ตำรวจเนี่ยจำเป็นจะต้องจับผู้หญิงคนนี้

ผมว่าจริงตำรวจคงไม่อยากทำแบบนี้นะฮะ

แม่เธอแบบค่อนข้างจะไม่ยอมให้ควบคุมตัว
ต้องเอาขึ้นรถกระบะแล้วก็มีตำรวจคุมไปนะครับ
กลัวว่าเดี๋ยวตอนไปโรงพักกระโดดลงรถเป็นเรื่องอื่นไปอีกนะ
ค่ะ นะฮะพอไปถึงสพศรีราชาครับ
ผู้หญิงคนนี้ก็โวยวายแล้วก็พูดบอก
เธอเนี่ยพาลูกชายอายุสิบหกย้ำนะลูกอายุสิบหก
ไปกินเหล้า แล้วกำลังจะกลับรถแต่มาชนกับคู่กรณีเขา
ก็มีการอ้างชื่อนะฮะนายตำรวจนะครับยศใหญ่ทีเดียว
ตำรวจให้เป่านะครับเป่าเครื่องดื่มเป่าวัดปริมาณแอลกอฮอล์
โอ้โหนี่ลงไปนั่งกับพื้นเลย ครับ นี่นี่ที่ที่สพ
เกินไหม ไม่เหลือ จะเหลือเหรอคะ?
ไม่เหลือครับเกินฮะเกินแล้วก็นำตัวไปสงบสติอารมณ์ฮะ
นี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเป่านิดเดียวเป่านิดเดียว
เดี๋ยวก่อนฉันบอกเดี๋ยวก่อนผมพากให้ได้เลยนะฮะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะก็มีการลงบันทึกประจำวันไว้
แล้วก็รอให้ได้สติก่อนแล้วเดี๋ยวจะต้องดำเนินคดีต่อไป
นายพิธวัฒน์คนคล่องอายุยี่สิบแปดปีน้องชายของคู่กรณีเปิดเผยบอกว่า
ผู้หญิงคนนี้เมานะแล้วขับรถไปชนท้ายรถของพี่ชายเขานะฮะ
คือจริงคุยกันดีก็ได้นะครับ
แต่มาโวยวายอ้างชื่อตำรวจยศใหญ่อ้างชื่อนักข่าว
จริงเขาบอกเขาไม่อยากจะเอาเรื่องหรอกนะถ้าคุยกันดี

เขาบอกกันชนแตกแต่ว่ามันเรื่องเล็ก
แต่ไอ้ที่โวยวายไม่หยุดเนี่ยก็เลยแจ้งตำรวจครับ
แล้วแบบเขาเมาแล้วขับรถมามาชน
แล้วผมมาคุยคุยดีๆเขาโวยวายโวยวาย
แล้วอ้างตำรวจยศใหญ่นะอ้างนักข่าว
นักข่าวใหญ่นะแล้วมาโวยวายมาอะไร

แต่คือเขาโวยวายอ้างตำรวจยศใหญ่อะไรอย่างเงี้ยพี่

จะเป็นเพราะเมานั่นแหละถ้าไม่เมาผมก็คุยรู้เรื่อง